แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เนี่ยเขาถือว่าแรงอยู่นะคุณ
ทีนี้พอแรงปั๊บชาวบ้านก็เลยต้องมารวมตัวกันค่ะ
มีการนิมนต์พระสงฆ์มาด้วยเก้ารูป

พิธีที่ว่านี้คือการสวดคาถาปลาช่อน
คือขอแหละขอให้ฝนมันตกต้องตามฤดูกาล
แล้วเดี๋ยวจะเห็นนะว่าพระสงฆ์ท่านยืนกระต่ายขาเดียวเลยฮะ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมค่ะเป็นประเพณีโบราณนะ
กำลังดนบันดาลให้เทวดาเห็นใจและเห็นไหมคะ
ขาของพระสงฆ์นี่ซึ่งทางด้านพระครูประหลัดเกษม
สุเขโมเจ้าอาวาสวัดโพทองที่เพชรชบูรณ์
แล้วก็พระสงฆ์อีกแปดรูปเขากำลังสวดคาถาขอฝน
ชาวบ้านเขาเรียกว่าพิธีสวดคาถาปลาช่อน

ที่ชาวบ้านอำเภอศรีเทพที่เพชรชบูรณ์เนี่ย
เขาจะจัดขึ้นแล้วไม่ได้จัดทุกปีนะคะ
ปีไหนที่มันแรงจัดแรงหนัก
จะมีการจัดพิธีสวดคาถาปลาช่อนขึ้น
อย่างคราวนี้ก็จัดขึ้นที่ปากทางเข้าหมู่บ้านหมู่สิบห้า

แล้วชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านนาตรกุฎเอง
หรือว่าหมู่บ้านข้างเคียงอีกห้าหมู่บ้าน
มารวมตัวกันสามร้อยกว่าคน
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าพิธีกรรมนี้จะทำให้
ฝนฟ้าเนี่ยมันตกต้องตามฤดูกาลทำสืบทอดมา
ตั้งแต่สมัยโบราณหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ
วิธีการคือชื่อพิธีเนี่ยคือการสวดคาถาปลาช่อนใช่ไหม
ก็อยากรู้ว่าจะมีปลาช่อนมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
มีนะเขาต้องเอาปลาช่อนเนี่ยคุณผู้ชม

ว่าจะต้องตัวใหญ่หรือว่าเป็นพญาปลาช่อน

เป็นหลุมที่ขุดเตรียมเอาไว้กลางแจ้งเลย
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูป
ล้อมวงล้อมที่หลุมที่มีปลาช่อนนี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็สวดคาถาขอฝน
หรือที่เขาเรียกว่าคาถาปลาช่อนเนี่ยแปดจบ
แล้วที่บอกว่าพระสงฆ์ต้องยืนกระต่ายขาเดียว
คือยืนระหว่างสวดคาถาปลาช่อนนะ
เพื่อเป็นการทรมานพระสงฆ์
ให้ยืนลำบากทรมานปลาช่อนให้มันลำบาก
เพราะอะไรรู้ไหมเทวดาจะได้เห็นใจ
แล้วก็โดนบันดาลให้ฝนตกลงมา
ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง
แล้วปีนี้เนี่ยที่เพชรบูรณ์เขาบอกว่า
ฝนทิ้งช่วงมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว
พืชผลทางการเกษตรนาข้าวหลายหมื่นไร่
ก็แห้งเหี่ยวเฉาตายไปหมดแล้ว
ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวนอกจากพิษโควิด
แล้วต้องมาเจอเรื่องของปัญหาภัยแรงอีกนะคะ
ชาวบ้านก็เลยต้องนิมนต์พระมานั่งล้อมวง

เห็นไหมยังมีหลายพื้นที่ที่มีภัยแรงอยู่นะฮะ